แน่นอนว่าศึกฟุตบอลไทยลีกในวันพรุ่งนี้ครับโฟกัสสำคัญนะครับไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
นะครับประเด็นนี้ถือว่าค่อนข้างได้รับความสนใจแล้วก็แฟนฟุตบอลเนี่ยเตรียมที่จะเข้าไปเชียร์กันพอสมควร
เลยนะครับนัดสุดท้าย สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับเงื่อนไขสำคัญก็คือสุพรรณบุรีต้องชนะสถานเดียวถึงจะรอดตกชั้น
นะครับไม่ฉะนั้นจะเป็นสุโขทัยนะครับที่รอดตกชั้นครับ
บอกว่าทีมนั้นก็จะไม่มีกสิเดชเวทยาวงศ์แต่ว่าจะได้สุพรรณทองสงกับประสิทธิ์จันทุมกลับมาจากการติดโทษแบนนะครับ
เกมนี้ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับแต่ว่าลูกทีมนั้นก็มีขวัญและกำลังใจที่ดีจากเกมที่เอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดสองต่อหนึ่งนะครับ
แล้วก็ได้มีการศึกษาฟอร์มการเล่นของสุโขทัยมาเป็นอย่างดีครับ
ขณะที่วรวุฒิวังสวัสดิ์ครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของสุโขทัย เอฟ ซี ก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าสุโขทัยเองได้พักมาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆไม่ได้มีเกมนัดตกค้างนะครับ
ทำให้ไม่มีนักเตะเจ็บและติดโทษแบนด้วย แล้วก็มั่นใจว่าจากการที่ได้พักมากกว่านะครับน่าจะได้เปรียบสุพรรณบุรีครับ
บอกว่าจะเปิดขายบัตรเข้าชมให้แฟนฟุตบอลจำนวน เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ ที่นั่งครับ
เปิดขายหน้าสนามในส่วนของทีมเย่าและทีมเยือน
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ที่บริเวณห้องขายตั๋วฝั่งคบเพลิงและฝั่งทิศเหนือนะครับ
บัตรก็จะมีราคา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ และ สองร้อย
ส่วนทีมเยือนนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เกมนี้ก็คาดการณ์ว่าจะได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลทั้งสองทีมอย่างแน่นอนครับ
เพราะว่าเป็นศึกสำคัญแล้วก็เป็นศึกหนีตาย
เชื่อว่าไม่มีใครที่จะอยากตกชั้นนะครับ

แน่นอนว่ามีประเด็นที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้นกับเกมนัดนี้นะครับ

มาดูกันหน่อยครับว่าทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นทีมที่อยู่บนลีกสูงสุดกันมายาวนานนะครับ
เริ่มจากสุพรรณบุรีนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาปี สองพัน
เล่นลีกสูงสุดปีแรกปี สองพันสิบสาม อยู่มา แปด ปีแล้วนะครับ
ผลงานดีที่สุดเคยจบอันดับสี่ในปีแรกที่เลื่อนชั้นขึ้นมาก็คือปี สองพันสิบสาม นะครับ
ตอนนั้นเอาชนะนครปฐมอยู่บนลีกสูงสุดระดูการนี้เป็นระดูการที่ห้านะครับ
ผลงานดีที่สุดก็คือปีแรกที่เลื่อนชั้นขึ้นมาปี สองพันสิบหก จบอันดับที่เจ็ดนะครับ
เชื่อว่าสถิติในการอยู่บนหลีกสูงสุดจะต้องมีหนึ่งทีมที่เสียไปอย่างแน่นอน

มาดูกันที่การเจอกันสถิติก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่นี้เคยเจอกันนะครับ
เจอกันเก้าครั้งในไทยลีกนะครับ
พบว่าสุพรรณบุรีเนี่ยชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
เสมอสี่ครั้งแล้วก็เป็นสุโขทัยที่ชนะได้สี่ครั้ง
ขณะที่เจอที่บ้านสุพรรณบุรีอันนี้น่าสนใจก็คือ
สุพรรณบุรีไม่เคยชนะสุโขทัยในบ้านของตัวเองเลยนะครับ
เงื่อนไขสำคัญในวันพรุ่งนี้ก็คือสุพรรณบุรีเนี่ย
ต้องชนะสุโขทัยในบ้านของตัวเองถึงจะรอดตกชั้น
เพราะฉะนั้นสถิตินี้เชื่อว่าสุพรรณบุรีอาจจะไม่น่าจดจำ
แต่ว่าจะต้องล้างอาถรรพ์ให้ได้นะครับ
แมนสำคัญกันบ้างครับคีย์แมนสำคัญในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ
มาดูกันหน่อยทางฝั่งของสุพรรณบุรีนะครับ
คนเป็นสองคนที่ยิงประตูรวมกันสิบสามประตู
ก็คือเฮลิสันไคออนกับเลนโดอัสซัมเซานะครับ
ยิงไป เจ็ด กับ หก แล้วก็แอสซิสต์ไป สี่ กับ สาม
ก็แน่นอนว่าในเลขที่สองทั้งคู่เป็นกำลังสำคัญของทางสุพรรณบุรี

แน่นอนว่า ขุมกำลังในแดนหน้าก็น่าจะเป็นตัวชี้วัดเหมือนกันในวันพรุ่งนี้ว่า

ใครจะคมกว่ากันแล้วก็จะรอดตกชั้นนะครับ

แต่เชื่อว่าแฟนหลายคนในโซเชียลก็มีการพูดถึงนะครับ
ก็คือเป็นสองทีมที่เปรียบเสมือนการเจอกันของ

สนับสนุนและขับเคลื่อนทีมนะครับทางฝั่งของสุพรรณบุรี
มีนายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับเป็นที่ปรึกษาสโมสร
ผลการเด่นก็คือเลื่อนชั้นขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม
ปัจจุบันตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ปัจจุบันนะครับก็เป็นประธานที่ปรึกษาสโมสร
ส่วนฝั่งของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับนายสมศักดิ์เทพสุทิน
ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ว่าแน่นอนว่าก็ยังให้การสนับสนุนทีมอยู่ตลอดเวลา
ก็ถือว่าเป็นสองทีมใหญ่นะครับที่แน่นอนว่าศึกในวันพรุ่งนี้จะต้องมีหนึ่งทีมที่รอดจากการตกชั้น